ขณะที่สสหน้าใหม่ของพรรคก้าวไกลนะครับไปสัมมนากันไปสัมมนากัน

นั่นคือว่าที่สอสอของพักเก้าไกลเขาเป็นร้อยคนนะ นะครับ
เอากระเป๋าขึ้นรถบัสนะครับไปยังพัฒนากอล์ฟคลับ
ไปอบรมสอสอหน้าใหม่กันนะครับ
เตรียมนะฮะเข้าไปทำงานในสภา
สำหรับการอบรมสอสอหน้าใหม่นะครับ
จะมีขึ้นนะครับระหว่างวันที่ สิบเก้า พฤษภาคมถึง ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม
ผู้ที่ทำหน้าที่ให้การอบรมคือนายพิธาลิ้มเจริญรัฐหัวหน้าพัก
แล้วก็นายชัยธวัฒน์ตุลาธนเลขาธิการพัก
ส่วนเรื่องของความคืบหน้าการทำบันทึกข้อตกลง
คือมีการจับมือกันตอนนี้เขาบอกว่าสามร้อยสิบสามที่นั่งแล้วใช่ไหมสส
ล่าสุดครับล่าสุดว่าที่รัฐบาลเขามีเสียงขยับขึ้นไปสามร้อยสิบสี่ที่นั่งแล้วนะ
พักใหม่ฮะพักชื่อใหม่นะครับเป็นพักเล็กที่ได้ปาร์ตี้ลิสต์หนึ่งที่นั่ง
ตัดสินใจเข้าร่วมรัฐบาลครับคุณผู้ชมสำหรับพรรคใหม่นะครับ
มีนายกฤติทัศน์แสงธนโยธินเป็นหัวหน้าพักแล้วก็เป็นชื่อ
บัญชีรายชื่ออันดับที่หนึ่งด้วยนอกจากนี้ยังเป็นพักที่ตั้งขึ้นมา
เพื่อตรวจสอบการทำงานของตำรวจจากกลุ่มนะครับ นักรบด่านเถื่อนเขาว่าอย่างนั้น
ทำให้ขณะนี้นะครับว่าที่พักร่วมรัฐบาล
และว่าที่พักร่วมฝ่ายค้านนะครับที่มีจำนวนเท่ากันที่เก้าต่อเก้าพักการเมือง
ส่วนคะแนนเสียงสสอยู่ที่สามร้อยสิบสี่เสียงต่อหนึ่งร้อยแปดสิบหกเก้าอี้เขาว่างั้น
ส่วนกรณีกระแสข่าวที่มีการจัดสรรกระทรวงต่างระหว่างก้าวไกลเพื่อไทย
แล้วก็พักเล็กนะครับซึ่งพักเก้าไกลแล้วก็เพื่อไทยเนี่ย
เลขาธิการพักเก้าไกรยืนยันว่าไม่จริง ไม่จริง
แล้วเรื่องมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ตกลงเป็นยังไงเอาเลขาธิการพรรคชี้แจงหน่อยครับ
แต่ว่ามันมีอยู่ใน เอ็ม โอ ยู ใช่ไหม คือคือจริงๆต้องเรียกว่าวาระสำคัญที่เราให้ความส่วนหนึ่งด้วยที่ปฏิเสธไม่ได้ก็คือแก้ไข ยุติความขัดแย้ง
ทั้งที่สะสมมาตั้งแต่อดีตนะครับตั้งแต่ช่วงปีสี่เก้าถึงปัจจุบันนะครับส่วนจะลงรายละเอียด
อย่างไรบ้างแค่ไหนเนี่ยคงต้องผ่านการพูดคุยกันก่อน
แต่ว่ายืนยันว่าการพูดคุยกันยังไม่ไปไกลถึงขนาดนั้นเลยนะ
เห็นเมื่อวานมีทางคุณพีรพันธ์ของรวมไทยสร้างชาติออกมาว่า
พลเอกประยุทธ์จะยังไม่วางมือเหมือนจะไปต่อ
อย่างเราในฐานะนี้มองอย่างไรครับ
ผมว่าพลเอกประยุทธ์ก็ยังไม่คิดจะวางมือทางการเมือง
คงตอบแทนคุณประยุทธ์ไม่ได้นะครับ
แต่ผมคิดว่าผลการเลือกตั้งเนี่ยมันชี้ชัดแล้วว่าประชาชนเห็นอย่างไร
คุณชัยธวัฒน์เลขาธิการพรรคก็ย้ำนะครับ
อดใจอีกนิดเดียวเขาบอก ยี่สิบสอง พฤษภาคมนี้นะฮะ
ไปดูกันหน่อยนะคะคุณหญิงสุดารัฐเกยุรพันธ์หัวหน้าภักดิ์ไทยสร้างไทย
หรือว่าคุณหญิงหน่อยนะคะวันนี้เนี่ยลงพื้นที่ขอบคุณประชาชน
ย่านถนนศรีลมซอยห้าหรือว่าซอยละลายทรัพย์
ไม่ได้ไปคนเดียวนะคะควงแดดดี้ไปด้วย
นาวาตรีสิทธาธิวารีหรือว่าผู้พันปุ่นนะคะ

ยังไม่เห็นเนื้อหาเกี่ยวกับประเด็นหนึ่งหนึ่งสองในรายละเอียดนะ
แต่ยังไงก็ตามจุดยืนของพักไทยสร้างไทย
ยืนยันเลยว่าจะไม่ยกเลิกหรือแก้ไขมาตรานี้
เพราะเป็นกฎหมายที่ต้องมีไว้เพื่อปกป้องสถาบัน
จุดยืนของเราคือหนึ่ง ไม่ยกเลิกนะคะ
ตั้งแต่ก่อนการเลือกตั้งเราก็ได้พูดแล้ว
อันที่สอง การแก้เราก็ ไม่ได้สนับสนุนการแก้
ถ้ามันไม่ได้เกิดอะไรนะวิกฤตจนแบบจะอะไร
เราก็ เราคิดว่ามี เรื่องนี้เนี่ย พรรคหลายๆพรรคนะคะก็เห็น ตรงกันว่า
มันก็เป็นกฎหมายที่ดูแล สถาบันนะคะประมุขของของประเทศ
ดังนั้นก็ สมควรที่จะมีแล้วก็ไม่ควรที่จะไปแก้ไขใดๆ

แกนสำคัญเนี่ยก็คือจะเป็นภารกิจร่วมเพื่อฟื้นฟูประชาธิปไตย
แก้ไขรัฐธรรมนูลให้แล้วเสร็จให้เร็วที่สุด

คืนความยุติธรรมให้ผู้ที่ได้รับผลกระทบจากการทำรัฐประหาร
การกระจายอำนาจสู่ท้องถิ่น การปฏิรูปกองทัพ
ยกเลิกทุนผูกขาดอุตสาหกรรมสุรา
การสมรสเท่าเทียมการยกเลิกบังคับเกณฑ์ทหาร
การผ่านกฎหมายปฏิรูปที่ดินทั้งระบบ
และการทบทวนคดีทวงคืนผืนป่า
นอกจากนี้ก็ยังมีการเดินหน้านิรโทษกรรมผู้ต้องหาคดีการเมือง
การแก้ปัญหาค่าครองชีพปรับสูตรคำนวณค่าไฟฟ้าอย่างเป็นธรรม
เพิ่มสวัสดิการเด็กเล็กและผู้สูงอายุ
การสร้างรัฐโปร่งใสเปิดเผยข้อมูล

จะต้องมีการยุติการดำรงตำแหน่งทันที

การทำงานให้เกียรติและจริงใจต่อกัน
นำผลประโยชน์ของประชาชนเป็นที่ตั้ง
ซึ่งอันนี้คือแกนหลักที่เขาคุยกัน
แต่ว่าในรายละเอียดเนี่ยจะมีรายละเอียดแบบไหน
จะมีข้อไหนถูกเติมถูกตัดหรือเปล่า
เดี๋ยวรอฟังแถลงอย่างชัดเจน ยี่สิบสอง พฤษภาคมนะคะ
ทีนี้จริงในเนื้อหาเบื้องต้น
ก็มีพักร่วมรัฐบาลบางพัก

เช่นการนิรัทธศกรรมทางการเมือง
อันนี้ก็อาจจะมีฝ่ายตรงข้ามเอาไปเชื่อมโยงว่า
อันนี้คือตั้งใจรอคนเดินทางไกลกลับมาที่บ้านหรือเปล่าหรือยังไง

ประเด็นผ่านกฎหมายสมรสเท่าเทียมหรือสุราเก้าหน้า
ก็มีพักร่วมบางพักที่
เขามีฐานเสียงสนับสนุนจากศาสนาอิสลาม

ก็ต้องมีการพูดคุยวางหลักการกว้างให้มันครอบคลุมและปรับแก้ได้
และหลายพักก็ยังคงยืนยันเหมือนเดิม